จบ

หวยสามสิบล้านอยู่กับไทยรัฐทีวี
ทีมข่าวของเราเกาะติดอยู่ทุกพื้นที่นะครับ

คดีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน
หวยจะเป็นของใครระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน
แต่คดีนี้นะครับมันนำไปสู่เรื่องของการดำเนินคดี
การทำสำนวนการสอบสวนเบื้องลึกเบื้องหลัง

เป็นขบวนการไหมหรือมันถึงขั้นเป็นแผนประทุศกรรมอะไรยังไง
เมื่อวานนี้ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็บอก
บอกว่าต้องเอาคดีนี้มาเป็นคดีที่จะป้องกันต่อไป
ไม่ให้อนาคตเกิดขึ้นแบบนี้อีกด้วยนะคุณเขียนมาสอน
เพราะว่าณวันนี้เราก็เห็นแล้วนะคะว่าผลการทำสำนวนออกมาในเบื้องต้นนะ
ระหว่างทางตำรวจภูทรภาคเจ็ดกับทางกองบังคับการปราบรามมันต่างกัน
เพราะว่าตอนเป็นตำรวจภูทรภาคเจ็ดออกมาแถลงสำนวนคดีนี้เนี่ย
แต่พอคราวนี้เนี่ยค่ะล่าสุดกลายเป็นแจ้งข้อหาครูปรีชา
กับเจ๊บ้าบินคือมันต่างกันเลยนะคะคนละคั่วกันเลย
ต่อให้พบตรยังไม่ได้นั่งโต๊ะแถลงเนี่ย

เดี๋ยวต้องรอฟังที่พบตรแถลงนะฮะ
หลังจากที่สารอนุมัติหมายจับครูปรีชาและเจ๊บ้าบินนะครับ
บ้าบินคือแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ยืนยันมาตลอด

นักข่าวก็ถามเจ๊บ้าบินคุณเขมสอน
ถามเจ๊บ้าบินนางรัตนาพรสุภาทิพย์นะครับ
ว่าเออตกลงเป็นยังไงเตรียมเงินประกันตัวไว้หรือยัง
เจ๊บ้าบินบอกว่าคือไม่ขอตอบเรื่องนี้
แล้วก็ยังไม่ได้คุยอะไรกับใครด้วยไม่ได้เตรียมอะไรด้วย
และตอนนี้ก็ยังไม่เห็นตำรวจมาที่บ้าน
ลูกกับคนที่บ้านก็ยังชิว

ลอตเตอรี่สามสิบล้านเป็นของครูปรีชา
ไม่เปลี่ยนใจกลับคำให้การเจ๊มั่นใจ

ผู้สื่อข่าวถามว่าช่วงนี้เห็นมีหลักฐานใหม่มามากมาย
อะไรเยอะแยะไปหมดเลยเจ๊มองยังไง
เจ๊บอกว่ามันก็เป็นแค่พยานเราไม่มีหลักฐานอะไร
แต่มีความมั่นใจว่าเราขายให้ครูปรีชา
สังคมต้องทนไปอีกนิดขอให้ลุ้นไปจนกว่าจะจบ
จนกว่าคดีจะสิ้นสุดนี่พูดเหมือนครูปรีชาเลยนะครับ
บ้าบินขอให้คนที่ติดตามข่าวเรื่องนี้
วิจารณญาณในการชมในการตัดสินใจ
อย่าเพิ่งบวนสรุปวันนี้ยังไม่ใช่บทสรุป
ยังต้องต่อสู้กันต่อไป
ก็มีนักข่าวถามเจ๊บ้าบินอย่างนี้เลยนะคุณเขียนมาสอน
บอกว่ามีคนบอกว่าเจ๊เนี่ยเป็นคนจุดกระแสเริ่มต้นเรื่องนี้
คดีนี้ทำให้ครูปีชาอุปทานไปว่าถูกหวยสามสิบล้านจริง
เจ๊บ้าบินกล่าวว่าก็แล้วแต่สังคมจะคิด
แต่ความจริงก็คือความจริง

ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครผิดใครถูก
คุณผู้ชมคะตอนนี้บ่ายโมงตรงแล้วนะคะ
ก็เป็นกำหนดการที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
จะมีการแถลงโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

แต่ผู้สื่อข่าวที่อยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ทีนี้ก็มาดูการให้สัมภาษณ์ของฝั่งหมวดจรูนกันบ้าง

ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวก็ไปคุยกับหมวดจรูนเหมือนกันนะคะ

วดบอกว่าเดี๋ยวขอฟังการแถลงข่าวสรุปสำนวนคดี
จากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตอนบ่ายนี้ดีกว่านะคะ
ส่วนตัวก็ไม่รู้สึกอะไรไม่จำเป็นต้องเตรียมอะไร
มั่นใจการทำงานของทางตำรวจกองปราบรามอยู่แล้ว
เชื่อว่าเมื่อคืนนี้ครูปรีชาไม่ได้ฝันดีตามที่ให้สัมภาษณ์

นี่ไปรู้ฝั่งครูปีชาว่าเขาฝันอะไรยังไงด้วยใช่ไหม

ทนายความของหมวดจรูนก็บอกว่า

หลังจากพบตรแถลงข่าวในวันนี้
ตัวทนายสิทธาพร้อมด้วยหมวดจรูน

ช่วงสี่โมงเย็นที่มูลนิธิของเขาอะค่ะ
เกี่ยวกับแนวทางในการต่อสู้คดีทั้งหมด
เพราะว่าฝั่งครูปรีชายังคงยืนยันว่า
ก็จะไปสู้คดีกันในชั้นศาล

เดี๋ยวจะมาชี้แจงแนวทางการต่อสู้คดี
หลังจากนี้ต่อไปนะคะ

หมวดจรูนเขาก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเยอะตั้งแต่
วันแล้วนะคะบอกว่าทางทนายตั้ม
ขอความร่วมมือเอาไว้ว่าเงียบไว้ก่อนดีกว่า
ก็ไม่อยากจะให้ไปกระทบกับรูปคดี

ไม่กี่นาทีค่ะคุณผู้ชมค่ะอึดใจเดียว
ก็มีรายงานข่าวล่าสุดนะครับว่า
นอกจากบ้านของครูปรีชา

ตอนนี้ตำรวจก็เข้าไปที่บ้านเจ๊บ้าบินแล้วนะฮะ

ก็คงจะหาพยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติมนะครับ

พาตัวเจ๊บ้าบินเข้ามาที่กรุงเทพ
ที่กองปราบพร้อมกับครูปีชานะฮะ

สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกรางวัลที่หนึ่ง

นะฮะแต่ว่าครูปรีชาไปที่
บอกว่าสลากของตนหาย

ขอตรวจสอบว่าใครเป็นคนไปขึ้นเงิน
แล้วกองสลากก็แจ้งมาว่า

ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลขึ้นเงิน
ไปเรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏว่าร้อยตำรวจโทจรูลก็เป็นตำรวจเกษียณในพื้นที่กาญจนบุรี
แล้วก็นำมาสู่การฟ้องร้องกันแล้วทีนี้
พยานหลักฐานต่างนานามากมาย
เปลี่ยนสำนวนคดีจากการทำจากสพเมืองไปที่ภูทรภาคเจ็ด
จนมาถึงกองปราบในขณะนี้
ไปดูล่าสุดหน่อยไหมว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ครูปีชาตอนนี้ ทีมข่าวของเราก็ตามอยู่นะ
คุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เกาะติดความเคลื่อนไหวมาอย่างต่อเนื่องนะคะ

พร้อมรายงานสดบรรยากาศนะคะคุณยุธยาค่ะ

ล่าสุดตอนนี้หลังจากเจ้าหน้าที่ได้ พาครูปีชานะครับ
เดินทางมา ครับ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าครูปรีชาพอพักกลางวันลง มาจากห้องเรียนสวัสดีครับ
ยังอยู่ในสายนะคะคุณยุธยาเชิญต่อเลยค่ะ
หลังจากที่พาครูปรีชาไคร่ครวญนะครับ ออกมาจากโรงเรียนเทพมงคลรังสี

คุณครูเนี่ยสอนถึงประมาณช่วงเที่ยงนะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่ได้พา

ซึ่งตอนแรกได้รับรายงานว่า

ที่กรุงเทพมหานครเลยนะครับซึ่ง

เดินทางมาที่บ้าน

การเข้าไปน่าจะเป็นการ
ค้นหลักฐานต่างที่อาจจะเกี่ยวข้อง
กับคดีนี้อยู่ที่บ้านของครูปีชานะครับ

หลายคนนะครับที่เข้าไปภายในบ้าน

ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเดินเข้าไปภายในบ้านแล้วนะครับ

อยู่บริเวณด้านหน้าบ้านได้สักพักหนึ่งนะครับ

ก็ไม่แน่ใจว่าในบ้านเองจะมี

ค่ะตัวครูปรีชาเอง
เป็นคนนำเจ้าหน้าที่ในการตรวจค้น

คะ ครูปีชาอยู่ด้วยครับ
ก็คือเดินนำเข้าไปในบ้านในการตรวจค้นด้วยใช่ไหมคะ

คุณครูก็เดินทางเข้าไปด้านในด้วย

นี่คือภาพสดที่หน้าบ้านพักของครูปรีชา

นะฮะคุณยุธยาได้

ตำรวจไหมครับว่า ขั้นตอนจากนี้เนี่ย
เขาจะทำอะไรยังไงต่อครับหลังจากที่ตรวจค้นเสร็จครับ
พอดีเสียงมันสะท้อนกลับมาหาผมนะครับอาจจะ

เบื้องต้นที่ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับก็ยืนยันว่า
ก็มีรายงานว่าน่าจะไปถึงช่วงเย็น
แต่บางกระแสก็บอกว่าจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปนะครับ ก็อาจจะใช้เวลารวดเร็วมากยิ่งขึ้นนี่นะครับ แต่ก็คาดว่าน่าจะพยายาม นำหลักฐาน
คุณยุธยาคะสีหน้าของครูปรีชาเป็นยังไง
ลักษณะท่าทางของญาติครูปรีชาที่รออยู่ในบ้าน
แล้วตำรวจเข้าไปตรวจค้นเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้าง

สำหรับญาติญาติของครูปีชาเนี่ยยังมองไม่เห็นนะครับ
ครูก็มีสีหน้ากังวลเล็กน้อยนะครับ
แต่ก็ยังคงยืนยันว่า ไม่น่าเป็นห่วงแล้วก็พยายามที่จะโทรศัพท์ตลอดเวลา
ว่าน่าจะโทรศัพท์ติดต่อกับทนายแล้วก็อาจจะติดต่อกับญาติญาตินะครับ
ก็ยังคงยืนยันว่าคุณครูเองมีหลักฐานต่างที่ชัดเจน
ว่าตัวเองเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ก็พร้อมที่จะต่อสู้
เหมือนกับที่คุณครูเคยบอกก่อนหน้านี้นะครับว่าแม้ว่าผลจะออกมาอย่างไร
หรือผลจะออกมาเป็นของทางฝั่งหมวดจรูนว่าเป็นเจ้าของสลากเองเนี่ย
ก็พร้อมที่จะต่อสู้ในชั้นศาลต่อไปก็คาดว่าน่าจะมีการเตรียมความพร้อมมาระดับหนึ่งเลยนะครับ
แต่ก็อีกส่วนหนึ่งคือคุณครูอาจจะไม่ได้ตั้งตัวว่าจะมีการจับกลุ่มในวันนี้จริงนะครับ
คุณยุธยา ทางเจ้าหน้าที่เขาได้บอกไหมฮะว่าในส่วนของเจ๊บ้าบินเนี่ย
จะคุมตัวเข้ามาพร้อมกันไหมจะไปเจอกันที่ไหน
ไปรถคนละคันแล้วมารวมกันหรือว่าจะเอาไปขึ้นฮอด้วยกันหรืออะไรยังไงฮะ
มีรายงานเหมือนกันนะครับว่าจะไปจับกลุ่ม นางรัตนาพรหรือว่าเจ๊บ้าบินนะครับ
ก็น่าจะทำเหมือนกันก็คือไปหานางรัตนาพรแล้วก็น่าจะเป็นการค้นบ้านเหมือนกันนะครับ
แล้วก็อาจจะนำตัวไปพร้อมกันครับ อืม
คงใช้เจ้าหน้าที่คนละชุดตอนนี้แต่อยู่ที่ว่าจะนำเข้ามาพร้อมกันหรือเปล่า ค่ะ
ทีนี้แล้วพอครูปรีชาอยู่ในความควบคุมของทางเจ้าหน้าที่ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะ
ครูปรีชายังสามารถให้ข้อมูลอะไรกับสื่อมวลชนได้ไหมคุณยุธยาคะ
ตอนนี้ยังครูปีชายังไม่พูดอะไรเลยนะครับ
ตอนที่ครูปรีชาอยู่บนรถฟอร์ดสีดำของเจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปรามเนี่ยนะครับ เออ
สื่อมวลชนก็พยายามจะถามว่าครูปีชาต้องการจะพบใครหรือเปล่า
ต้องการติดต่อทนายความไหมหรือว่าต้องการติดต่อภรรยาหรือว่าติดต่อยาดหรือว่าพี่สาวหรือไม่
ครูปีชาก็ยังไม่พูดอะไรครับ
ครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเคลื่อนไหวอะไรยังไงเพิ่มเติมโดยเฉพาะถ้าออกมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วคุณยุธยาแจ้งเข้ามาได้เลยนะฮะ

ค่ะขอบคุณคุณยุธยานะคะเราก็มีทีมข่าวตามเจ๊บ้าบินไปด้วยนางรัตนาพร
ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวเราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบเพิ่มเติมนะคะ
ครับก็เกาะติดกันต่อเนื่องมาตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วนะ

คือคดีนี้เนี่ยผมว่ามันทำหนังได้เรื่องหนึ่งเลยนะคุณเข็มมาสอน
จริงแล้วก็ตอนนี้นะคุณผู้ชมความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลโอ้โหตั้งแต่เช้า

บางคนส่งข้อความมาทางไลน์หน้าจอไทยรัฐทีวีว่าลางานเพื่อวันนี้

ครับก็เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะฮะกระแสในโลกโซเชียลวันนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
เพราะว่าต่อเนื่องกันตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะคือถ้าเราไปดูจาก Facebook นะฮะที่เป็นเพจ Facebook ของไทยรัฐนะครับ คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์ ค่ะ
กันเป็นจำนวนมากนะครับก็มีทั้งที่บอกว่าไม่รู้สึกแปลกใจอะไร กับหมายจับที่ออกมาเพราะว่าก็คิดอยู่แล้วแหละว่าคงจะต้องเป็นฝั่งครูปรีชาที่ถูกออกหมายจับ

บางคนก็บอกว่ารู้สึกสงสารครูปรีชาก็มีนะครับ บางคนก็บอกว่าถึงขั้นนี้แล้วใครถูกใครผิดก็ต้องสู้กันไป คนที่รู้ว่าตัวเองไม่ถูกก็ยิ่งสู้สุดใจเพราะกลัวติดคุก บางคนก็ บอกว่าคดีเพิ่งจะเริ่มต้นยังไม่จบง่ายแน่

ใช่ค่ะใช่ค่ะเพิ่งเริ่มต้นค่ะนี่เป็นในชั้นของพนักงานสอบสวนเท่านั้นค่ะเดี๋ยวก็ต้องส่งสำนวนคดีไปให้ทางอัยการเพื่อให้อัยการส่งฟ้องต่อศาลแล้วก็กระบวนการอย่างต่อเนื่องถ้าสู้กันในชั้นศาลถ้าสามศาลจริงๆเนี่ยอย่างน้อยๆก็ห้าปีนะคุณภาคภูมิ
มันก็อยู่ที่ว่าถ้าต้องสู้กันถึงตรงนั้นก็คือต้องสู้แน่แหละครูปรีชาคงจะสู้ถึงชั้นศาล จนถึงที่สุดของศาลเนี่ยแต่ระหว่างทางนี้เนี่ย คดีทางแพ่งที่ครูปรีชา ไปฟ้องแพ่งเอาไว้แล้วตอนนี้ศาลก็อายัดเงินที่เหลืออยู่ยี่สิบห้าล้าน ของหมวดจรูญเอาไว้เนี่ย ตรงนี้ยังยังต้องรออีกห้าปีไหมอืมค่ะ อืม
คดีแพ่งที่ต่อเนื่องกับคดีอาญาส่วนใหญ่ก็คือต้องรอคดีอาญาตัดสินก่อนถึงจะไปตัดสินในส่วนของคดีแพ่งได้ถ้ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกัน
แม้ว่าคดีแพ่งตอนนี้จะดำเนินการขั้นแรกไปแล้วนัดแรกไปแล้วนะฮะนั่นเท่าว่าหมวดจรูนก็ต้องรอจนจบที่ศาล
เรื่องของการอายัดเงินเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยอาจารย์ ปรเมศรองอธิบดีอัยการท่านให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญเหมือนกันว่าอาจารย์ เองก็สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการอายัดเงิน ครับอืม ครับ
มันเหมือนกับอายัดซ้ำอายัดซ้อนซึ่งไม่รู้ว่าเป็นการอายัดที่ถูกต้องตามขั้นตอนหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องมาดูกันต่อเพิ่มเติมด้วยนะคะส่วนบรรยากาศที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนี้นะคะโอ้โหสื่อมวลชนก็เยอะมากไปรอกันตั้งแต่เช้าใช้ห้องประชุมศรียานนลนะคะเป็นสถานที่ในการแถลงข่าวเนี่ยค่ะนี่คือ
การตำรวจระดับสารวัตรถึงรองผู้บังคับการ แต่นักข่าวก็ถามแต่เรื่องของลอตเตอรี่สามสิบล้านก็ไม่ได้ถามเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายอะไร
ก็ธรรมดาแล้วฮะวันนี้ข่าวนี้มาแรงที่สุดแล้ว
ท่านก็ตอบว่าวันนี้ไม่หนักใจเรื่องไหนเป็นพิเศษพร้อมให้ข้อมูลที่เป็นความจริงกับสังคมนี่ค่ะความเคลื่อนไหวล่าสุดตอนนี้เริ่มแล้ว
คือวันนี้ต้องฟังผบตรเพราะ นอกจากครูปรีชาและเจ๊บ้าบินแล้วต้องฟังสัญญาณจากตำรวจในการแถลงนี่แหละว่า มันจะมีอะไรที่มันเกี่ยว เนื่องเกี่ยวพันไปถึงคนอื่นอีกไหม ค่ะ

ใช่ไหมจะต้องไปดำเนินการอะไรยังไงต่ออีกแล้วทำไมถึงมองไม่เหมือนที่ภาคเจ็ดมองเลยเนี่ย ค่ะ
นี่คือภาพสดนะตอนนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ครับ
ถ้าที่การรายงานสดพร้อมแล้ว
เราอยากจะให้ตัดไปดูบรรยากาศตั้งแต่เริ่มต้น

ครับวันนี้จะเป็นการแถลงข่าวคดีที่พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนให้ความสนใจนะครับก็คือคดีหวยสามสิบล้านครับอันดับแรกผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านพลเอกจากทิพย์ชัยจินดาท่านผู้ว่าการตำรวจแห่งชาติท่านได้กรุณา
เปิดการแถลงข่าวเรื่องนี้ครับผมครับ ครับ สวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกคนและทุกแขนงนะครับ วันนี้ วันนี้ผมและคณะทำงานโดยท่านพลตำรวจโทธิติราช หนองหานพิทักษ์
ท่านผู้จัดการสอบสวนกลางและกองปราบ
ซึ่งรับผิดชอบคดีอาญา ที่สภ.เมืองกาญจนบุรีเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์
ที่ผ่านมา จะขอสรุปความเป็นมาของคดีอาญาเชื่อมโยงกับสลากกินแบ่ง สามสิบ ล้าน
ที่เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนนะครับ
ซึ่งเป็นคดีความระหว่างครูปรีชากับร้อยตำรวจโทจรูญคู่กรณี
ทั้งคดีอาญาและคดีแพ่ง
ผมเน้นย้ำนะครับ ทั้งคดีอาญาและคดีแพ่ง

จนทำให้พี่น้องประชาชนและสังคมเกิดความสงสัยว่า
ใครเป็นเจ้าของหรือผู้ครอบครองสลากกินแบ่งดังกล่าวกันแน่
แล้วหลังจากนั้นผมจะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้สอบถาม
ในทุกประเด็นที่สื่อมวลชนสงสัย
และก็ขอสงวนในบางประเด็นจะไม่ขอตอบ
ถ้าไป เกี่ยวข้องกับคดีแล้วจะทำให้รูปคดีเสียหายนะครับ
ความถูกต้อง ความเป็นธรรม ต้องมีในสังคม
ซึ่งตำรวจเนี่ยจะเป็นหลักประกันให้พี่น้องประชาชน

ตำรวจมีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินคดีอาญาแผ่นดิน
ส่วนเรื่องคดีแพ่ง คู่กรณี ไปฟ้องร้องกันเอง
ตำรวจไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องและไม่กล้าก้าวล่วงในส่วนตรงนั้น
และไม่มีหน้าที่ ไปชี้ว่าใครคือเจ้าของ ที่แท้จริง

เมืองกาญจน์นั้นครูปรีชา
คดีอาญานะครับ ครูปรีชาได้ร้องทุกข์กล่าวโทษกับร้อยตำรวจโทจรูญ ว่ายักยอกทรัพย์และรับของโจร
แล้วหลังจากนั้นก็ไปฟ้องศาลแพ่งที่เมืองกาญ
ต่อมา ร้อยตำรวจโทจรูญ ก็ได้ไปแจ้งความ ในข้อหาแจ้งความอันเป็นเท็จต่อ ครูปรีชา
ซึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนทั้งประเทศผู้สื่อข่าวทุกแขนงสนใจกันแน่ว่าอะไรเป็นอะไรและจะจบอย่างไร นะครับ
หลังจากนั้นทางสพเมืองกาญ
ก็ทำหน้าที่สอบสวนไป โดย ให้ทางกองบัญชาการ ตำรวจภูธรภาคเจ็ดไปช่วยกันดู
ผมเชื่อว่าสื่อมวลชนทุกท่านที่ติดตามเรื่องนี้คงจะรู้คงจะเห็น
หลังจากนั้น ร้อยตำรวจโทจรูญ ไม่ได้รับความเป็นธรรม
คดีที่สภ.เมืองกาญ
ยักยอกทรัพย์รับของโจร สอบพยาน ไปประมาณ สี่สิบห้า ปาก
นะครับ ร้อยตำรวจโทจรูญ สอบพยานไปห้าปาก
เขาเชื่อว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
จึงได้มาพบท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์
ประมาณต้นเดือนธันวา หลังจากนั้นท่านได้ทำหนังสือหารือกับผมว่า
สำนวนนี้เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชน ไม่ได้รับความเป็นธรรม
รูปคดีมีความสลับซับซ้อน ท่านตามทันนะครับ
ที่เอามาคือโอนมาคือคดีอาญา นะครับ ได้ยินไหม
ที่ทั้งคู่คู่กรณีทั้งคู่ จะถือว่าเป็นมวยถูกคู่ก็ได้ นะครับ
แต่นั้นก็ว่าไป ผมก็ นึกในใจว่าจะเปรียบยังไงให้เห็นภาพชัด
เอาเป็นว่ากีฬาก็แล้วกันนะครับ กีฬามีแพ้ มีชนะ มีเสมอ
แต่เรื่องนี้มีแพ้มีชนะไม่มีเสมอ
มีแต่ติดคุก นะครับ ไม่มีเสมอแน่นอน นะครับ คดีที่อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนที่ตำรวจ พี่ออยได้ยินไหม น้อง
ที่ต้องคงความเป็นธรรมความถูกต้องเอาไว้นะครับ
หลังจากนั้นที่ท่านผู้จัดการสอบสวนกลาง ได้ขอโอนสำนวน
จากเมืองกาญมาอยู่ในความรับผิดชอบของกองปราบ
ท่านทิติราชได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมา หนึ่งคณะโดยมอบหมายให้ท่านพลตำรวจตรีชาญ
เป็นหัวหน้าคณะทำงานประกอบด้วยทีมงาน จำนวนหนึ่ง
คณะทำงานได้เร่งทำงานไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ลงพื้นที่แสวงหาพยานหลักฐานฝ่ายสืบสวน
พยานหลักฐานแสวงหาพยานหลักฐาน ฝ่ายสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
โดยใช้เวลาไม่เกินสามอาทิตย์เศษ
อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วว่าสำนวนใกล้จะเสร็จแล้วอีกประมาณ สิ้นเดือน
ขณะนั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามผม
หมายจะออกไหมจับจับตัวได้ไหม
ผมบอกท่านแล้วว่า ความเป็นธรรม ความถูกต้องจะต้องเกิดในสังคม
ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจะต้องได้รับการเยียวยา
อันนั้นคือคดีอาญาแผ่นดินไม่เกี่ยวข้องกับ คดีที่ฟ้องศาลแพ่งที่เมืองกาญ
ในส่วนที่ตำรวจมีอำนาจและหน้าที่ในการทำคดีอาญานะครับ
ก็อยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับว่าคดีนี้ คดีสลากกินแบ่ง
ผมเชื่อว่าคดีนี้ น่าจะเป็นคดี สุดท้าย สำหรับผู้ที่คิดจะทุจริต โกง หรืออะไรก็แล้วแต่
หรือจะวางแผนอะไรก็แล้วแต่ ขอให้เอาคดีนี้เป็นตัวอย่าง
และผมคิดว่า อาจจะเป็นคดีสุดท้าย
นอกจากจะแก้ขูดลบขีดค่าเลขท้ายสองตัว นะครับ
ก็ต้องขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกคนนะครับที่มาในวันนี้
เพราะจะได้ทำให้สังคมที่สงสัย

อย่างไรงั้น ไป พิจารณา

ของกองบัญชาการสอบสวนกลางโดยกองปราบนั้น
ได้ทำงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วครับนะครับ
ต่อไปนี้ผมจะให้ผู้สื่อข่าว
ได้สักถามประเด็นต่างๆนะครับที่สงสัย

เชิญพนักงานสวนฝ่ายสืบสวนครับ

เราเชื่อว่าจะต้องไปสู่ชั้นศาลนะครับงั้นถ้ากล่าวอะไรในรายละเอียด
มากไปเนี่ยมันจะส่งผลกระทบ จะเป็นมีผู้ได้มีผู้เสียในทางคดีนะครับ
กล่าวโดยสรุปว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับ
จรูญกับปรีชาเนี่ยนะครับ จรูญเนี่ย
ให้การโดยที่ไม่สามารถมีอะไรอ้างอิงได้เลย
ไม่ว่าจะเป็นพยานหลักฐานใดทั้งสิ้นพยานบุคคลไม่มีเลย
นะครับเราก็ต้องแขวนรอไว้นะครับ
ส่วนปรีชาเนี่ยก็จะมีคำให้การของพยานต่างๆที่นำเข้ามานะครับ
การสืบสวนต้องทำโดยการทั้งสองฝั่งนะครับ
แต่เนื่องจากจรูญเนี่ยตัดโอกาสตัวเองนะครับไม่มีอะไรรองรับ
เราก็รอไว้เราก็สืบฝั่งเดียวฝั่งปรีชา
ในส่วนที่เขาให้การ นำพยานมาเบิกความให้การต่างๆเนี่ยนะครับ
เราก็ใช้การพิสูจน์ทราบทางวิทยาศาสตร์เพื่อไปเทียบเคียงกับสิ่งที่เขาให้การนะครับ
สรุปได้ว่าก็คือคำกล่าวอ้างทั้งหมดเนี่ย
มันขัดแย้งไม่สอดคล้องกับพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นนะครับ

ท่านถึงได้ กรุณามีความเห็นให้
อนุมัติออกหมายจับครับ
แจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยคือสำนวนเราโอนมาจากการ
จนบุรี ท่านไม่ได้ฟังผมแต่แรก
ผมบอกแล้วอย่ากระพริบตาคดีนี้นะครับ ท่านก็ยังกระพริบตาแล้วก็ถามผมอีก
ข้อกล่าวหาก็โอนมาจากเมืองกาญจน์เขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็แจ้งกันไปแจ้งกันมาผมบอกแล้วคดีนี้ไม่มี
มอ แสดงว่าที่คุณจรูญไปกล่าวหาว่าคุณปรีชาแจ้งความเท็จตำรวจได้พิสูจน์ทราบแล้วพบว่ามีการ ทั้งคู่
นะครับ ทั้งคู่คือหมายความว่าปรีชา

ของโจร

ครับอย่างเช่นกรณีผมกับท่าน
ก็โอนสำนวนมาเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมคดีมี

เอาสำนวนจากที่เมืองกาญมา

ก็มันยังมันยังไปไม่ถึงไง
ใจเย็นๆนะครับ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ก็ยังสู้คดีไปว่าไปนะครับ

หรือไปตัดสิทธิ์เขา

คณะทำงานของสอบสวนกลาง

ฟังดีๆนะครับ เดี๋ยวก็ถามอีก
เงื่อนไขการรับรางวัลที่ได้ระบุไว้หลังสลากกินแบ่ง

ผมรู้อยู่แล้วว่าท่านจะถามอะไร นะครับ

เงื่อนไขการรับรางวัลที่ได้ระบุไว้ด้านหลังของสลากกินแบ่งทุกฉบับว่า
เงินรางวัลจะจ่ายแก่ผู้ถือสลากฉบับที่ถูกรางวัลนำมาขอรับ
ซึ่งเป็นข้อกำหนดที่มีไว้เพื่อจะจ่ายเงินให้เจ้าของสลาก

ป้องกันการทุจริตแอบอ้างมารับเงินรางวัลเพื่อให้มีหลักฐานในการจ่ายเงินให้แก่ผู้ถูกรางวัล เท่านั้น
ผมอ่านฎีกาให้ฟัง ผมอ่านฎีกาให้ฟังเฉยๆผมไม่ได้เกี่ยวข้อง ทั้งทั้งทั้งลุกนู้น
ไปถามทางศาลแพ่งทางนู้น
ผมบอกแล้วไง ถ้า
ถ้าพวกท่านเข้าใจแบบอย่างท่านชูวิทย์ผมสบายใจ
คือสารแพ่งกับสารอาญามันคนละเรื่อง

ก็ผมบอกแล้วดูต่อไปก็ยังไม่รู้
ขณะนี้วันนี้ออกแค่สองคนนะครับ
ก็ถ้าอยู่เดี๋ยวดิใจเย็นๆนะ

ก็ผมเอาเรื่องที่โอนสำนวนมา

ครับ

ว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน

กระทบสำนวนขอสงวนไว้ผมพูดแต่แรกไหมท่านชูวิทย์ เอาเอาอีก
เอาเอาของ อัยการสูงสุดไหมอ่านให้ฟังจะได้เข้าใจ

สลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่ใช่ทรัพย์มีทะเบียน
ผู้ใดครอบครองย่อมเป็นเจ้าของ
โดยไม่ต้องจัดให้มีการลงชื่อก่อนซื้อ
เหมือนกู้เงินสหกรณ์หรือเข้าพักโรงแรม
จึงระบุตัวซื้อและขายจำเพาะเจาะจงได้ยาก
แม้ซื้อมาแล้วก็แบ่งหรือขายให้ผู้อื่นได้
ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตเหมือนอาวุธปืน
ซึ่งทรัพย์ที่ตกหล่นสูญหายเจ้าของต้องแจ้งต่อเจ้าพนักงาน

โดยเฉพาะอย่างยิ่งหวยชุดหลายใบ
เจ้าของอ้างว่าจำหมายเลขได้มีภาพถ่าย
แต่เมื่อไม่ปรากฏการแจ้งความลงหมายเลขสลาก
และหมายเลขชุดสลากไว้ก่อนกับแจ้งความในภายหลังที่ประกาศผลรางวัลแล้ว
คดีจึงมีเหตุอันควรสงสัยผู้ร้องเป็นเจ้าของสลาก
และได้ทำลาย ทำสลากหายจริงหรือไม่
เมื่อไม่มีพยานอัน พอ ผู้ครอบครองสลาก
ผู้ครอบครองสลากจึงถือมีสิทธิ์ดีกว่า
ไม่ใช่ก็อยากนี่ไงไปคิดกันเอง
จะบังคับให้ผมพูดชี้ซ้ายชี้ขวาผมไม่พูด
ก็ว่ากันไปผมไม่ก้าวก่ายได้ไงท่านชูวิทย์กล้ากล้าก้าวก่ายศาลไหม

ก็อยู่ในขบวนการของคณะทำงานเขานะ
ครับ ก็เดี๋ยวดูไงดูที่มันเกี่ยวข้องมีพยานหลักฐานตรงไหนอย่างไรนะครับ
เรื่องนี้มันคงไม่จบวันสองวันเนี่ยครับนะครับ
ผมก็ทำตามสัญญาแล้ววันที่ยี่สิบแปดบ่ายโมงเจอกัน
ผมไม่ได้บิดผิว ไม่ได้เกี่ยงงอหรืออะไร
มีนักข่าวบางคนบอกผบไม่กล้าออกมาพูดหรอก
เรื่องของประชาชนเดือดร้อน

คดีแบบนี้ผมบอกแล้วต้องเป็นอุทาหรณ์
เดี๋ยวก็มีขบวนการทำต่ออยู่แล้วนะครับ

เดี๋ยวเข้าสู่กระบวนการ ครับ

เขาก็มาประจำสปกผมก็ทำงานปกติครับ ต้องมีการตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยไหมคะ
ก็หลังจากนี้ไง อย่าใจร้อนดิโอ้โห

ไม่นะครับนะครับคือบางครั้งเนี่ยนะ
มันเป็นความยากง่ายการมีประสบการณ์ของตำรวจแต่ละคน
แต่ละพื้นที่นะครับขีดความสามารถนะครับ

คิดว่ามันมีอะไรบิด
เพี้ยนไปอะไรไปมันก็มีขบวนการของมันอยู่แล้วนะครับ
ก็ทุกคดีผมก็เอาออกไปตั้งเยอะแล้วนี่ นะครับ
ที่เกี่ยวข้องกับคดีอาญาหรือคดีอะไรก็แล้วแต่นะครับ

ว่าไปตามพยานหลักฐานของคดีไง

เดี๋ยวผมว่าก็ทำให้คนอื่นสับสนงงไปหมด
ผมบอกแต่แรกแล้วคดีจะแยกไป
สารคดีแพ่งกับคดีอาญา

ก็ผมก็ไม่ได้เป็นญาติหมวดจรูนผมก็ไม่เห็น

ก็ขณะนี้เพิ่งเริ่ม
เราพนักงานสวนไม่ได้หยุดเท่านี้
มันต้องมีการขยายผลไปอีกนะครับ
ไม่เหมือนคดีทั่วไปต้องมีการขยายผล

นั่งติดอ่านเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนมาได้ยังไง

หลักฐานที่เชื่อถือได้ แล้วก็เป็นความชอบที่นำไปสู่ศาลเท่านั้น นะครับ

ขั้นตอนการทำงาน ที่ค่อนข้างที่จะมีขั้นตอนที่ พูดคุยเจรจาเข้าใจผิดไหม
ให้โอกาสในการเอาหลักฐานที่เรามีอยู่เนี่ยไปให้เขาเข้าใจ
เข้าใจผิดไหมต่างเนี่ยแต่มันต้องใช้เวลา
ซึ่งเมื่อทุกคนยืนยันว่าจะให้การตามเดิมเราก็ต้องถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขา
ครับอันนี้ก็สรุปว่าทั้งหมดที่กล่าวอ้างมา ส่วนใหญ่แล้วก็เกือบทุกปากเลย
มันไม่สอดคล้องกับพยาฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เรามีอยู่
หลายเรื่องหลายเรื่องนะครับ แต่ขอไม่กล่าวรายละเอียดว่าเราเราเราเราทำอะไร เรามีอะไรอยู่ในมือนะครับ
ก็เป็นส่วนประกอบนะครับคลิปเสียงก็เป็นส่วนประกอบ
แต่ส่วนที่เราสามารถดำเนินการด้วย

ขั้นตอนการสืบสวน ที่เราเคยทำงานกันอยู่เนี่ย
เราก็ได้ข้อมูลส่วนนี้ค่อนข้างแน่ชัดอยู่แล้ว
นะครับจะเห็นได้ว่าศาลได้กรุณาออกหมายจับให้วิกมิ
เรื่องที่ก็เหนือความคาดหมายของพวกเราทุกคน
เพราะเขาไม่ได้หนีเขาอยู่กับที่เขาไปทำงานปกติ
แต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างชัดเจน
สารนี้ได้กรุณาออกหมายจับให้

เดี๋ยวขอหารืออีกทีนะครับเดี๋ยวพบแล้วเขาให้การอะไรยังไง

ก็พูดไปแล้วไปคิดเอานะครับ
เราก็ไม่ได้ตัดสิทธิ์ครูปีชาในการดำเนินคดีตรงนี้

แล้วแต่ถ้าเขาสู้มีพยานหลักฐานเพียงพอก็ไปว่ากันในกระบวนการยุติธรรม
ก็เดี๋ยวก็ว่าไปนะครับเอาตรงนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวต้องทำต่ออยู่แล้วนะครับคงต้องทำต่อนะครับ
ตำรวจที่เมืองกาญใช่ไหม
ก็อยู่ในสำนวนอยู่แล้วเงินคงไม่หายไปไหนแล้วก็เราก็ทำทุกมิติอยู่แล้ว
นะครับคดีนี้เป็นคดีใหญ่นะครับเป็นคดีใหญ่ที่ทุกคนสนใจกันนะครับ
ท่านหัวหน้าคณะทำงานเองเนี่ยนะท่านดูทุกมิติอยู่แล้ว นะครับ

อะไรนะ ยังไม่ได้รับรายงานนะครับ รายงานแพร่ไปไปหมดแล้วไม่ต้องไม่ต้องตอบแล้ว เป็นราย
ครับ ก็ต้อง กลับ

คดีลอตเตอรี่เนี่ยมันไม่เคยเกิดในแบบรูปแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ
ถ้าดูจากสถิติที่ผมกำลังขออนุมัติท่านผบเนี่ย
เดี๋ยวจะรวมเรื่องทั้งหมดทั้งประเทศเนี่ย มาทำที่สอบสวนกลางนะครับ

เรื่องนี้เกิดตั้งแต่ปี ห้าเก้า และไล่เรียงมาถึงปี หกหนึ่ง เนี่ย
ห้าคดีนะครับ ผมไม่กล่าวชื่อคนแล้วกัน นะฮะ
หลายท่านคงจะเห็นว่ามีผู้หญิงออกมาใช้เวทีสื่อเนี่ย
เป็นเดือนๆเช่นเดียวกัน นะแล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยสองครั้ง
เมษาห้าเก้ากับเมษาหกศูนย์ ซึ่งเรื่องนี้นะในเชิงสถิตินะ
นักนักวิชาการเนี่ยเขายังตอบได้เลยว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้
ซื้อลอตเตอรี่สองตัวสามตัวยังโอกาสจะถูกยากเลย นี่รางวัลที่หนึ่งสองครั้ง นะ
แต่แผนกรรมทั้งหมดเนี่ยนะวันนี้เนี่ยชัดเจนแล้ว
โดยเวลาผ่านไปเนี่ยพยานต่างๆที่เขาไป นำมาให้การกับตำรวจ นะ
กลับคำให้การหมดแล้วนะบางบางปากก็พูดเลยบอกว่าเนี่ย
มีแรงจูงใจให้เงินสามแสนนะบางคนก็ไปโรงพักได้เงินมาพันหนึ่ง
ซึ่งแค่นี้มันทำให้เกิดความวุ่นวายสังคมมาอย่างต่อเนื่องเลย
คดีที่บุรีรัมย์เนี่ยนะหนักหนาสาหัสกว่าคดีเมืองกาญจน์เยอะนะ
คนอายุสิบหกเกือบติดคุกอะ ด้วยรูปแบบนี้ นะ
คดีที่ผมกล่าวก่อนหน้านี้มีมีคนที่ถูกด้วยลอตเตอรี่จริงๆ
นะสามคนเนี่ยมาเกี่ยวพันในคดี ถูกฟ้อง นะ
อนุมัติผบตรเนี่ยเรื่องลอตเตอรี่ถ้าเกิดขึ้นอีกเนี่ย
เดี๋ยวสอบสวนกลางจะเข้าไปทำ นะเรื่องเริ่มต้นจากบุคคลผู้ซื้อผู้ขายทั้งสิ้น
ไม่มีขบวนการยี่ปั๊วซาปั๊วอยู่เบื้องหลัง ผมตั้งใจทำคดีนี้คิดว่า
จะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังมากกว่านี้ นะอาจจะมีซาปัวยี่ปัวที่ไล่ตามหวยมาแล้วถูก
แล้วก็สร้างสถานการณ์ขึ้น มีเพียงเท่านี้จริงๆ
นะครับก็คือผู้ซื้อหรือผู้ขายร่วมกัน แล้วก็ไปปั้นพยานมา
เริ่มต้นจากคดีที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ สี่ห้าคดีมาถึงคดีนี้
ลักษณะแผนพฤติกรรมคล้ายคลึงกันนะครับลักษณะแผนพฤติกรรมคล้ายคลึงกัน
กล่าวโดยสรุปก็เพียงเท่านี้ครับ
คือไม่ถึงก็ต้องเตือนนะครับแต่ให้รอบครอบนะครับ
จะใส่เลขสิบสามหลักของตัวเองไว้ข้างหลังก็ได้จะถ่ายเก็บไว้ก็ได้
ทุกอย่างที่มันสามารถพิสูจน์ได้นะครับ จะใส่รหัสของตัวเอง
หรือวันปีเกิดของตัวเองอย่างเงี้ยนะฮะถ้าถ้าเป็นของ สลากกินแบ่งจริงๆ
อย่าใช้คำว่าหวยนะหวยมันผิดกฎหมายมันใต้ดินนะครับ
ใช้คำว่าสลากกินแบ่งนะครับ ของรัฐบาลด้วยนะครับ
ก็ต่อไปนะครับ จริงๆผมไม่อยากพูดแนะนำแล้วกันว่า
ถ้าจะซื้อหวยแล้วคิดว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ใส่อะไรก็ได้ที่เป็นสัญลักษณ์ของตัวเองนะครับ
ถ่ายเก็บไว้เลขสิบสามหลักหรือเขียนชื่อพ่อแม่ไว้ก็ได้
ไม่ตัดสิทธิ์อยู่แล้ว ผมยังไม่ทราบเลยคุณพ่อคุณแม่
ท่านจะชื่ออะไรใช่ไหม ก็ใส่ไว้ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ
มันก็เป็นของตัวเองรู้อยู่แล้วว่าของใครพิสูจน์ได้ครับ
เพิ่มเติมนิดนะฮะคดีที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นี้ห้าคดีเนี่ย
มีเพียงหนึ่งในห้าคดีนี้ก็คือ น่าเชื่อว่าตกหล่น
สุพรรณบุรีนะครับได้เงินไปหกล้าน ตอนนี้ออกหมายจับนะลักทรัพย์
รับของโจร นะคนที่นำเงินไปขึ้นอันนี้หลบหนีไปต่างประเทศแล้วนะ
ก็มีเพียงคดีเดียวคดีนี้ที่ตกหล่นหรือยักยอกนะครับ
นอกนั้นเป็นแผนกรรมตามที่ผมได้กราบเรียนให้ทราบเมื่อสักครู่ทั้งสิ้นเลยนะครับ
ก็กล่าวให้ทราบก็เนี่ยคดีที่ผ่านมา
ผ่านมา ก็ คือเดี๋ยวขออนุญาตผบ.นิดนึง
ตำรวจไปเชื่อคำให้การซึ่งไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีคนโกหก
หรือคนที่จะมาสร้างเรื่องได้ขนาดนี้นะครับตำรวจก็รับแจ้งความโดยอาศัยคำให้การเป็นตัวตั้ง
นะจริงๆแล้วเนี่ยการสืบสวนมันต้องมีอย่างอื่นที่ประกอบอีกเยอะแยะ
นะครับไม่เชื่อของคำให้การอย่างเดียวนะครับตำรวจเนี่ยต้องเข้าใจว่าเนี่ย
คนมาแจ้งความวันหน้าเนี่ยแต่ฝั่งที่ถูกกล่าวหา
ถ้าเกิดถูกขึ้นมานะ แล้วเงินก็ถูกอีกฝั่งหนึ่งเบิกใช้ไปเนี่ย
ปัญหาก็จะตามมาอีก เรื่องนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนตำรวจพื้นที่เนี่ย
นะตกใจนะก็เลยทำตามที่เกิดเรื่องเนี่ย
ก็คือทั้งคู่ก็ไปศาลกันทั้งคู่เลยนะพี่พี่ชีวิตน่าเข้าใจนะ

ทุกคดีที่เป็นคดีอาญานะครับ
เราตั้งใจทำทุกคดี
เราต้องเป็นหลักประกันให้ประชาชนนะครับ
ใครที่ตำรวจชั่วตำรวจเลว ออก
รีดไถ กรรโชกทรัพย์ รังแกประชาชนออก

ครับ ขอบคุณมากครับ
สรุปยังไงผิดหมด หมดจากขาเราไปไหนมาเมื่อกี้ ไปต่อที่สาม ขอช่องแปดหน่อย งานใหญ่โต
เจ้าของนี่เองนะครับ คือท่านท่านคงจะไม่อยากจะพูดตรงๆนะครับว่าจริงๆแล้วเจ้าของคือ
ของคุณลุงจรูนแต่ฟังเอกที่นั่ง

ก็แน่ชัดอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าท่าน

ท่านก็มีหน้าที่แค่แสวงหาข้อเท็จจริงนะครับไม่ได้มีหน้าที่ตัดสินว่าใครเป็นคนผิดหรือใครเป็นเจ้าของสลากนะครับก็ รู้สึกพอใจในคำแถลงของท่านผบตรนะครับ
พี่นักข่าวไปเจอที่นู่นดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ก็เท่าที่ฟังก็พอใจครับเท่าที่ฟังพอใจ เอาครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปความชัดเจนอีกครั้ง
เราก็ต่อเนื่องที่การแถลงท่าทีจากทางฝั่งของ
หมวดจรูนเลยนะฮะใช่ค่ะโดยสรุปก็คือพอใจคำแถลง
แต่รายละเอียดทั้งหมดจะดำเนินการอะไรยังไงต่อไป

ใช่ค่ะหมวดจรูนกับทนายสิทธาหรือทนายตั้มอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร
ก็ไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับกฎหมายกันอยู่ก็นั่งฟัง
หมวดจรูนก็นั่งจับมือกับภรรยาต่อเนื่องเลยนะคะ
ระหว่างการฟังการแถลงจากพบตรที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ระหว่างการแถลงข่าวของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ผมดูช่วงเวลาแล้วก็ใช้เวลาถือว่า
ไม่นานเกินไปแต่ก็ไม่ได้น้อยเกินไปประมาณสี่สิบนาที
จริงสิ่งที่ท่านพูดเองสั้นมากค่ะ
แต่สิ่งที่นักข่าวถามต่อเนี่ยยาวเลย
คือก็คงอาจจะต้องเข้าใจท่านหน่อยนะครับ
บอกว่ามันก็จะไปกระทบกับสำนวนคดีต่างที่ต้องไปสู่ชั้นศาลนะครับ
แต่ถ้าสรุปโดยเนื้อหาใจความเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน
นั่นก็คือว่าพบตรบอกว่า
การแจ้งความแจ้งข้อหากับครูปรีชาและเจ๊บ้าบินในครั้งนี้เนี่ย
เป็นเรื่องของคดีอาญาที่ตำรวจสอบสวนกลางโดยกองปราบราม
รับมาจากภูทรภาคเจ็ดเป็นคดีอาญา
คดีอาญาก็คือคดีที่ครูปรีชาไปแจ้งความหมวดจรูนเอาไว้
ว่าไปยักยอกทรัพย์

ส่วนหมวดจรูนก็ไปแจ้งความครูปรีชาไว้ว่าแจ้งความเท็จ
เพราะฉะนั้นเมื่อตำรวจสอบสวนกลางไปรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดแล้ว
พบว่าคำให้การต่างที่เคยให้กันมาตั้งแต่ชั้นสพเมืองกาล

มันไม่สอดคล้องกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

มีการแถลงณวันนี้ก็สามารถพูดได้

ดังนั้นตำรวจมีหน้าที่สืบสวนสอบสวนในส่วนของอาญา
แล้วก็กระบวนการหลังจากนี้ก็อยู่ในชั้นศาล
ท่านก็ชี้แจงแถลงก็คือ
ย้ำในเรื่องของการออกหมายจับ
ครูปรีชาและนางรัตนาพรหรือเจ๊บ้าบิน

ย้ำ๓ข้อหากันอีกทีก็คือมาตรา๑๗๒

เกี่ยวกับความผิดอาญาแก่อายการ

หรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา
ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย

หรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
มาตรา๑๗๓ก็คือ

จำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาท

เป็นการกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษ

การออกหมายจับสามข้อหานี้
คือคดีอาญาเรื่องแจ้งความเท็จ

แต่ลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท

เพราะต้องไปสู้ต่อกันที่สารแพ่งก็มี

เรื่องไม่ได้แจ้งความเท็จอะไรก็ว่ากันไป

ได้ยกเรื่องคำพิพากษาในอดีตเอาไว้

ใช่ค่ะตอนนี้เรามีผู้สื่อข่าวอยู่ในพื้นที่นะคะ

ไทยรัฐทีวีรายงานสดบรรยากาศ

ของหมวดจรูนอยู่ด้วยนะคะไปติดตามได้เลยค่ะ หลังจากฟังการแถลงข่าวของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วนะคะขณะนี้ค่ะหมวดจรูญภรรยาพร้อมด้วยทนายสิทธานะคะก็เดินทางไปที่สำนักงานค่ะเพื่อเตรียมที่จะมีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในเวลา
ประมาณสิบหกนาฬิกาอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ทางหมวดจรูนค่ะก็มีสีหน้า

รู้สึกว่าเป็นไปตามที่
คาดเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ

นั่งนะคะชมการแถลงข่าวค่ะ
จากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ที่ร้านอาหารครัวสาระจังหวัดสมุทร

โดยระหว่างที่นั่งดูการแถลงข่าว
วดจรูนก็ได้นั่งอมยิ้มตลอดเวลาพร้อมกับได้มีการจับมือภรรยาตลอดเวลาด้วย
ทางทนายสิทธาเองก็ได้นั่งจดประเด็นค่ะที่ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้มีการแถลงเป็นระยะค่ะ

ภรรยาแล้วก็ทนายสิทธา

เป็นไปตามที่คาดการณ์เอาไว้ค่ะ
โดยเฉพาะการออกไม้จากด้านครูปีชา
แล้วก็เจ๊บ้าบินนะคะ

เพราะเจ้าหน้าที่ทำความผิดเองประชาชน
จะได้รับความเป็นธรรมได้อย่างไรค่ะ

หรือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง

นั่นก็คือกลุ่มแรกค่ะเป็นกลุ่มที่อ้างว่า

กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ทำสำนวน

และกลุ่มที่สามก็คือคณะทำงานของ

ส่วนในตำรวจระดับสูงที่เข้าไป

ทนายสิทธาย้ำค่ะว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ

รับราชการนะคะไปแก้สำนวน

ต่อไปประชาชนจะได้รับความ

ส่วนหลักฐานใหม่นะคะที่ฝั่งครูออกมาบอกว่า

ที่จะออกมาเผยแพร่
หลังจากที่มีการแถลงข่าวไปแล้ว

เพราะจะได้เป็นการแก้ต่างให้กับ

ทางด้านหมวดจรูนนะคะก็บอกว่า

ออกหมายจับก็โล่งใจค่ะเพราะว่าอยากให้ความจริงปรากฏออกมาโดยเร็วค่ะแล้วก็บรรยากาศขณะนี้นะคะที่ร้านอาหารครัวสาระนะคะเวลาประมาณ
ตอนนี้ก็มีแค่บรรดาผู้สื่อข่าว

รายงานสดแล้วก็เดินทางกันมา

รายงานที่สำนักงานของ

นี่คือบรรยากาศล่าสุดที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ครับ

โมงเย็นทนายสิทธาหรือทนายตั้ม

มูลนิธิของทางทนายตั้มเขาล่ะค่ะ
ขั้นตอนหลังจากนี้ต่อไปแล้วก็ในส่วน

อันนี้สำคัญนะฮะแต่ว่าที่
ตำรวจแถลงในวันนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายท่านเนี่ย

นี้ว่าวันนี้พบตรนั่งแถลง
ข่าวเนี่ยคงจะแถลงว่ากันเป็นฉากฉาก

โยงใยกับใครอะไรตรงไหนอะไรยังไง

เอาเป็นว่าเรื่องคดีอาญาเนี่ย

แจ้งความเท็จไปใส่ร้าย

ตอนนี้เรามีผู้สื่อข่าวยังอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะคุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะ
คุณผู้ชมครับสิ้นสุดไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแล้วนะครับสำหรับการแถลงข่าวสรุปคดีหวยสามสิบล้านบาทที่เกิดขึ้นและก็ยืดเยื้อมาตลอดสามเดือนที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการ

ในหลายประเด็นที่ผ่านมานะครับว่า
สรุปแล้วใครเป็นเจ้าของหวย
คดีการออกหมายจับนั้นจะมีใครกันแน่

มีการความชัดเจนนะคะว่า
สรุปแล้วใครที่จะต้องถูกดำเนินคดี
เหนือจากครูปรีชาหรือเจ๊บ้าบินเอง

ที่มาเกาะติดการรายงานข่าวนี้ด้วย
เช่นเดียวกันซึ่งอีกหนึ่งทีมที่มา
ก็คือทีมของสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดนะครับ
ซึ่งคุณชายจตุพงศ์จตุริพิพรเนี่ย

การแถลงข่าวในครั้งนี้มีความชัดเจน
หรือว่ามีความสงสัยในบางประเด็นอะไรอีกไหมฮะ
คือในส่วนของการแถลงข่าววันนี้ก็ถือว่า
เพราะว่าเรื่องนี้มีความเกี่ยวพันกับเกี่ยวกับศาล
ทั้งสารแพ่งสารอาญาอะไรต่างนะครับ
เพียงแต่ว่าในส่วนของถามว่าชัดเจนไหม
ถ้าเชื่อว่าในฝั่งผู้สื่อข่าวที่ตามคดี
คงจะเข้าใจได้ว่า
ที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูดคืออะไร
แต่เชื่อว่าในส่วนของชาวบ้านที่ติดตามคดีนี้

ในกฎหมายตรงนี้อาจจะไม่เข้าใจว่า

อีกสิ่งหนึ่งที่พวกเราทีมข่าวสงสัย

เรื่องนี้ถือว่ายังตอบไม่ค่อยชัดเจนนะครับ

เรื่องการตั้งคณะกรรมการสอบสวนยังไม่มี
แต่ว่ามันมีหนังสือที่เป็นเรื่องของพฤติการของตัวผู้การกาญจนบุรีเอง

ซึ่งตรงนี้มันก็ค่อนข้างชัดเจนในระดับหนึ่ง
แต่ว่าอาจจะยังไม่มีหลักฐานอะไรต่างมารองรับ
แต่ตอนนี้ถ้าตามที่ผู้บัญชาการตอบลักษณะแบบนี้เนี่ย
ความชัดเจนมันอยู่ตรงไหนยังไงกันแน่
ตกลงจะดำเนินคดีกับท่านผู้การไหม
หรือว่าตำรวจในอื่นที่เกี่ยวข้องในคดีนี้
อีกสองคนที่ถูกย้ายมาเนี่ยจะ

อีกส่วนหนึ่งที่ผบตรพูดถึงในเรื่องของเจ้าของหวยสามสิบล้านบาท

ซึ่งพบตรไม่ได้ตอบโดยตรงว่าเป็นของใคร

ดีการนั้นคุณชายได้ฟังไหมครับว่าเป็นยังไงบ้าง?
คือในในส่วนของฎีกาตรงนี้ที่ได้ฟังแล้วเนี่ย
คือถ้าถ้าฟังตามข้อดีกาตามตัวอักษรไปเนี่ย
ทำให้ตัวเราเองพอเข้าใจได้ว่าตกลงแล้วเป็นของใคร
เพียงแต่ว่าก็เข้าใจว่ามันมันเกี่ยวข้องกับสารแพ่ง
หรือว่าสารอาญาหรือว่าเป็นคำพิพากษาที่เคยมีมา
แจ้งความเท็จแล้วก็เรื่องของยักยอกนะครับ
คือตอนนี้ในส่วนของแจ้งความเท็จผมว่าชัดเจนแล้วล่ะว่าตอนนี้แจ้งความเท็จคนที่โดนดำเนินคดีคือใคร
ก็คือตัวของครูปรีชาของเจ๊บ้าบินแต่ว่าในส่วนของยักยอก
วันนี้ท่านผู้บัญชาการก็ยังไม่ได้ตอบในส่วนนี้ชัดเจนมากนักว่าตกลงแล้วตัวหมวดจรูญจะมีความผิดในข้อหายักยอกไหม
หรือหลังจากนี้หมวดจรูนจะเดินดำเนินคดีในข้อหาอื่นหรือเปล่า
แล้วมีคำถามหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวถามว่าตกแล้วหยิบไหมหรือว่าไปซื้อมา
ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีความชัดเจนมากนักว่าตกลงแล้วเป็นยังไง
นี่แหละนะฮะคือเรื่องราวหลายๆส่วนที่เกิดขึ้นในการแถลงข่าววันนี้
ซึ่งเชื่อนะคะว่าภายหลังจากการแถลงข่าวที่เกิดขึ้นในวันนี้
วันต่อไปทีมงานของกองปราบรามเองจะต้องไปคลี่คลายในส่วนของคดีความ
มาให้กับสังคมได้รับชมกันแล้วก็ใครกันแน่ที่จะเป็นเจ้าของหวยทั้งหมดตัวจริง
นะครับทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ

ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ท่านฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
เรื่องที่พบตรแถลงนะครับแต่ว่าตอนนี้ไปดูบรรยากาศล่าสุด
กาญจนบุรีก่อนนะครับที่หน้าบ้านพักของครูปรีชาว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
เพราะว่าก่อนแถลงเนี่ยตำรวจกองปราบเข้าไปที่นั่น
ไปกับครูปรีชาไปตรวจค้นหาพยานหลักฐานอะไรต่างเพิ่มเติมนะครับ
ไปติดตามจากคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ

ยังคงเข้าไปด้านในบ้านของครูปรีชาไคร่ครวนนะครับ
เพื่อที่จะเข้าไปทำการพูดคุยแล้วก็ไปน่าจะเป็นการไปค้นเอกสาร
หรือว่าหลักฐานต่างภายในบ้านของครูปรีชาเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ประมาณเที่ยงสี่สิบจนตอนนี้ก็ชั่วโมงกว่าครับ
เจ้าหน้าที่ยังไม่ออกมานะครับแล้วก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดภายในบ้านนะครับ
ว่าทุกคนก็ยังคงอยู่ในบ้านอาจจะมีการพูดคุยกัน
ในรายละเอียดนั้นหลายคนผู้สื่อข่าวที่ติดตามข่าวอยู่ตอนนี้เอง
ก็อยากจะรู้นะครับว่ามีการพูดคุยในเรื่องใดบ้างนะครับ
แล้วก็มีการค้นหาหลักฐานอะไรต่างที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือไม่นะครับ
คร่าวตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
ได้เข้าไปติดต่อครูปีชาอันนี้ไปติดต่อเบื้องต้นก่อนถามว่า
คุณครูก็บอกว่าอีกแป๊บนึงเดี๋ยวคุณครูก็สอนเสร็จแล้ว

พอเที่ยงใกล้เที่ยงครูสอนเสร็จเนี่ยนะครับ
ก็มีผู้สื่อข่าวเข้าไป สอบถามคุณครู
เพราะว่าตอนนั้นมีข่าวเรื่องของหมายจับออกมาแล้วนะครับ
แล้วก็คุณครูก็บอกว่าเดี๋ยวคุณครูจะขอไปรับประทานอาหารก่อน
ยังไม่เชื่อเรื่องหมายจับน่าจะเป็นหมายเรียกเฉย

เจ้าที่กองปรับปรามก็เชิญคุณครูเนี่ยขึ้นรถฟอร์ดสีดำนะครับ
เป็นรถของเจ้าหน้าที่เนี่ยพาออกไปด้านนอก

แล้วก็มาทราบทีหลังว่าประมาณเที่ยงสี่สิบเนี่ย
ก็เดินทางมาถึงที่บ้านหลังนี้ก็คือบ้านนโมนะครับ
เป็นบ้านของครูปีชาไคร่ครวนที่ครูเองก็เคยมาให้สัมภาษณ์
กับสื่อมวลชนอยู่หน้าบ้านหลังนี้เป็นประจำนะครับ
นี่ก็คือเหตุการณ์ล่าสุดที่ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
เที่ยงสี่สิบถึงตอนนี้เจ้าที่แล้วก็ครูปีชาก็ยังคงอยู่ภายในบ้านนะครับ
มวลชนเองก็รอปักหลักอากาศก็ร้อนนะครับ
ก็หลายคนก็อยากจะรู้ว่าภายในมีการพูดคุย
หรือว่าค้นพบหลักฐานอะไรที่สำคัญเกี่ยวกับคดีนี้หรือไม่นะครับ
เพื่อที่จะนำไปประกอบกับสำนวนต่างเพิ่มเติมได้หรือไม่นะครับ
ส่วนรายงานเรื่องของเจ๊บ้าบินหรือว่านาง รัตนาพรสุภาทิพย์
ซึ่งเป็นแม่ค้าที่บอกว่าขายลอตเตอรี่ ห้าสามสามเจ็ดสองหก ให้กับครูปีชายังคงยืนยันเหมือนเดิม
แล้วก็บอกว่าไม่ได้กลัวหมายจับนะครับพร้อมที่จะต่อสู้ในชั้นศาลต่อไป
ก็เดินทางออกไปกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว คาดว่าน่าจะไปที่กองปราบปรามนะครับ
แต่ไม่ทราบว่าจะไปทางรถยนต์หรือว่าจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปเนี่ยนะครับ
นี่ก็คือเหตุการณ์ล่าสุดตอนนี้ซึ่งสื่อมวลชนก็ยังคงรอปักหลักอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะขอบคุณคุณยุธยาตุ้มมีนะคะก่อติดความเคลื่อนไหวของครูปรีชาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เช้า
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของทางกองปราบยังตรวจค้นบ้านของครูปรีชาไม่เสร็จเลยชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ
แต่หลังจากนี้ก็ต้องนำตัวครูปรีชาและนางรัตนาพรหรือเจ๊บ้าบินเนี่ยเดินทางมาที่กองบังคับการปราบปราม
เพราะว่าหลังจากที่ถูกออกหมายจับแล้วก็ต้องมีการสอบสวนจากทางพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปคุยเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายขั้นตอนกระบวนการทางกฎหมายหลังจากนี้หน่อย
พอทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยสะท้อนให้เห็นอะไรบ้างและขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงนะคะคุยกับคุณจักริดเพิ่มพูนนะคะทนายความ
ซึ่งเป็นคนแรกเลยที่ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของลอตเตอรี่สามสิบล้าน ออกมาให้ข้อมูลว่าลอตเตอรี่เนี่ยไม่ใช่ทรัพย์ที่มีทะเบียน ผู้ใดครอบครองถือว่าเป็นเจ้าของครับอืม
เหมือนที่พบตรได้ยกตัวอย่างให้ฟังเลยนะ
ถูกเราก็เลยอยากคุยกับทนายจักริดหน่อยนะคะตอนนี้อยู่ในสายกับเรานะคะทนายคะสวัสดีค่ะ

สวัสดีครับคุณเข็มสอนคุณภาคภูมิครับ
ครับทนายได้ฟังที่ท่านผบตรแถลงเมื่อสักครู่นี้ไหมฮะ

คือถ้าถ้าจะแยกแยะอย่างที่ท่านแถลงเนี่ยหมายความว่ายังไงครับทนายลองลองชี้แจงรายละเอียดให้เราฟังหน่อยว่า
คดีอาญากับคดีส่วนหนึ่งเป็นแพ่งเจ้าของเป็นของใครอะไรยังไงหรือว่าแจ้งความเท็จยังไงทนายลองลองไล่เรียงให้ เราฟังหน่อยได้ไหมครับ คือคือ เอาเอา
คร่าวๆก่อนนะครับ คดีหลักๆในมีสองเรื่อง
คดีแพ่งที่ท่านพูดถึงเนี่ยหมายถึงคดีที่ ครูปรีชาไปฟ้องหมวดจรูญ ฐานละเมิดลาภมิควรได้นะครับ
อีกคดีหนึ่งก็คือคดีแจ้งความเท็จนะครับ ให้การเท็จนะฮะอย่างเป็นวันนี้นะฮะครับ
เรื่องของทางแพ่งเนี่ยเป็นเรื่องระหว่าง ครูปรีชากับหมวดจรูญซึ่งก็ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลอยู่
ส่วนเรื่องทางอาญาวันนี้เนี่ย มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่พนักงานสอบสวนเนี่ยสรุปเบื้องต้นว่า เป็นการแจ้งความเท็จ ครับ
เป็นการให้การเท็จฉะนั้นกระบวนการจากนี้ไปเนี่ย พนักงานสอบสวนก็จะส่งสำนวนทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไปให้พนักงานอัยการ
พนักงานอัยการก็จะพิจารณาสำนวนอาจจะสั่งให้สอบเพิ่มเติมหรืออาจจะเห็นว่า สำนวนที่ตำรวจทำมาเนี่ยสมบูรณ์แบบแล้ว
จากนั้นเนี่ย ถึงจะถึงกระบวนการทางศาลครับคือพนักงานอัยการเนี่ย จะเป็นคน ส่งฟ้องศาลพร้อมกับตัวผู้ต้องหานะครับ
แล้วแจ้งความเท็จกับคดีแพ่งที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนแล้วก็ถูกอายัดเงินสามสิบล้านเอาไว้เนี่ย

จะเกี่ยวพันธุ์เรื่องว่าสุดท้ายแล้วใครจะได้เงินไปครองไหมฮะ
อยู่ในศาลแล้ว ส่วนมันจะเกี่ยวพันกันอย่างไร
คือปกติแล้วเนี่ย เวลาที่มีมูลคดีอันเดียวกันเนี่ย
ที่ยังไม่ชัดเจนว่าข้อยุติเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับ
เขาก็จะต้องรอผลคดีอาญาก่อน นะฮะเพื่อที่จะสรุปว่า ค่ะ
ตกลงเนี่ย สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับ
เป็นของใครแน่ เพราะถ้าไปตัดสินทางแพ่งก่อน
แล้วก็ต่อมาคดีอาญาเนี่ยมันมันไปอีกทางหนึ่งเนี่ย
มันก็จะเกิดปัญหายุ่งยากได้นะครับ แต่ว่าณขณะนี้เนี่ยอืมค่ะ
อาจจะยังไม่สามารถที่จะไป ทนายฝ่าย หมวดจรูญเนี่ย
อาจจะยังไม่สามารถไปยื่นคำร้องที่ศาลแพ่ง
ที่กาญจนบุรีนะครับส่วนแพ่งเนี่ยเพราะว่า
คดีเนี่ยยังคดีเนี้ยคดีที่แถลงเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
ยังเป็นคดีที่อยู่ในขั้นตอนของพนักงานสอบสวนยังไม่ไปถึง ศาลนะครับ อืม
ค่ะดังนั้นตอนนี้ก็มีคำถามว่าแล้วเงินที่ถูกอายัดเอาไว้
ขั้นตอนหลังจากนี้จะต้องเป็นยังไงคะทนายจักริดคะ
คือได้ทราบว่าทางฝ่ายหมวดจรูนก็จะไปร้องขอถอนอายัดนะครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ต้องไป แสดงเหตุผลให้ศาลเห็นว่า
เงินจำนวนนี้มันควรจะต้องไม่ควรจะอายัดเอาไว้
ควรจะต้องถอนอายัดมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นอีกคดีหนึ่งฮะ
ค่ะท่านผบตรก็บอกว่าณตอนนี้ก็ไม่ได้ปิดโอกาสครูปรีชาในการสู้คดี
ถ้าในมุมของครูปรีชาก็จะสามารถสู้คดีได้ในลักษณะไหนยังไงบ้างคะทนายคะ
คือคือท่านพบตรไม่ต้องพูดก็เป็นปกติอยู่แล้วครับ ค่ะ
ตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยเขาต้องสู้คดีเต็มที่อยู่แล้วนะ ครับ
เขาคงรับสารภาพไปแล้วนะครับก็คือกระบวนการหลังจากนี้เนี่ย
หลังจากที่ ตำรวจสรุปสำนวนแล้วส่งให้อัยการเนี่ยนะครับ
เมื่ออัยการมีความเห็นว่าควรสั่งฟ้องเนี่ย เขาก็จะต้องนำตัว ครูเอ่อ ครับ
ปรีชา กับเจ๊บ้าบินเนี่ย ไปฟ้องศาลพร้อมกัน
เมื่อถึงฟ้องศาลพร้อมกันเนี่ยฐานะของท่านทั้งสองเนี่ย
ก็เป็นจำเลยนะครับก็ไปสู้คดีกันตามปกติครับ
พยานหลักฐานอะไรก็ไปสู้กันครับ ค่ะ ทีนี้ทนายจักริดครับ
สมมุตินะฮะสมมุติว่าเมื่อไปถึงชั้นศาลแล้วศาล
สมมุติว่าสารท่านลงสารท่านพิพากษาว่าครูปรีชาแจ้งความเท็จจริง
ตามที่ตำรวจเขาแจ้งข้อหามาเนี่ยหมายจับที่ออกมาไปกันแกล้งใส่ความอะไรเขาจริงเนี่ย
แต่ว่าการการชี้ตรงนี้เนี่ยนั่นเท่ากับการชี้ว่า
หมวดจรูนคือเจ้าของลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเลยไหมฮะ มันอาจจะไม่ชัดอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่ามันมันไม่ได้มันไม่ได้ไปชี้ในประเด็นนั้นนะครับแต่ว่า
คำพิพากษาถ้าออกไปในธรรมนองนั้นเนี่ยมันก็เอาไปใช้ในคดีแพ่งได้ครับ
ซึ่งหมวดจรูนต้องไปสู้ต่อเลยฮะว่าเขาเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริง
หรือว่าไปยึดไปยึดตามที่ว่าที่ท่านผอบตรบอกว่าเขียนไว้สลากบอกไว้แล้วว่า
ใครบุคคลใดครอบครองก็ถือเป็นเจ้าของอะไรอย่างนี้
อันนั้นก็เป็นข้อสันนิษฐานตามกฎหมายนะครับ แต่ว่าในในการพิจารณาคดีเนี่ย
ก็คงจะต้องนำสืบในเรื่องเหล่านี้ว่ามันมีเหตุผลอื่นๆประกอบไหม
คือมันมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ
ค่ะทีนี้อยากจะให้ทนายลองอธิบายเพิ่มเติมนิดนึง
จากการแถลงข่าวของท่านผอบตรที่ท่านยกคำพิพากษา
ของสารดีกาปีสองพันห้าร้อยสามสิบค่ะ
เกี่ยวกับการขึ้นเงินรางวัลให้กับผู้ที่

รวมถึงผลสรุปของอายการในเรื่องของ
สลากไม่ใช่ทรัพย์มีทะเบียนผู้ใดครอบครองย่อมเป็นเจ้าของ
อธิบายให้คนดูเข้าใจง่ายหน่อยได้ไหมคะ
คืออย่างนี้ฮะจะเป็นคำพิพากษาดีกา
คำวินิจฉัยของอายการสูงสุดเนี่ย
ความจริงมันมีรายละเอียดค่อนข้างมากนะครับ

สันนิษฐานของกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่า
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมันเป็นทรัพย์ประเภทหนึ่ง

นะครับเมื่อเป็นทรัพย์ที่ไม่ต้องจดทะเบียนเนี่ย
สันนิษฐานว่าใครก็ตามที่ถือ
ที่ถือสลากกินแบ่งที่ถูกรางวัลแล้วนำไปขึ้นรางวัลเนี่ย
หรือถือว่าเป็นผู้ครอบครองเนี่ย
เขาก็มีกรรมสิทธิ์ในสลากกินแบ่งฉบับนั้นนะครับ

แต่ว่าก็อาจจะมีข้อโต้แย้งในเรื่องข้อเท็จจริง

เท่ากับว่าครูปรีชากับเจ๊บ้าบินเนี่ย

คือคดีว่า ไปแจ้งความเท็จเขาไปใส่ความเขา ใช่
แต่หมวดจรูนเนี่ย หมวดจรูนเนี่ยต้องต้องสู้สองคดี

ก็คือที่สารตำรวจออกหมายจับ
สารออกหมายจับครูปีชากับเจ๊บ้าบิน
อีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องไปสู้เพื่อเงินที่ถูกอายัดอยู่
ต้องไปสู้ว่าตัวเองเป็นเจ้าของสลากจริง
คืออย่างนี้ฮะคดีละเมิดเนี่ย
ลาภมิควรได้ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีในส่วนแพ่งเนี่ยนะครับ ครับ
หลังจากที่ตำรวจสรุปสำนวนแล้วส่งให้อายการ
ซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับ
อายการก็จะส่งฟ้องศาล
ส่ง ครูปีชาส่งเจ๊บ้าบินเนี่ยไปฟ้องศาล
ทั้งสองคนก็จะเปลี่ยนฐานะจากผู้ต้องหาเป็นจำเลย
ทนายของฝ่ายหมวดจรูนเนี่ยก็อาจจะยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดกาญจนบุรีบอกว่า
ให้รอฟังผลคดีอาญาก่อน
เพราะว่าคดีแจ้งความเท็จมันก็เป็นสาระสำคัญนะครับ
ที่จะชี้ว่าใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องฮะ

ทีนี้มันมีตั้งแต่ตอนเป็นตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะคะ
ที่บอกว่าจะมีการแจ้งข้อหาหมวดจรูน

แต่หมวดจรูนบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็มาร้องให้กองปราบดูแลเรื่องนี้ต่อ
และจริงแล้วตอนนี้ผู้สื่อข่าวเขาบอกว่ายังไม่ค่อยเข้าใจประเด็นนี้
หมวดจรูนยังมีข้อหาเรื่องของการยักยอกทรัพย์ติดตัวอยู่ไหมคะตอนนี้
คืออย่างนี้ครับ ตอนที่ตำรวจ ภาคเจ็ดเนี่ยแถลง
แล้วก็ในรอบแรกนะครับที่บอกว่าครูปรีชาน่าจะเป็นเจ้าของเพราะว่ามีพยานบุคคลเนี่ย
ตำรวจภาคเจ็ดก็บอกว่าอาจจะต้องแจ้งข้อหายักยอก และรับของโจรกับหมวดจรูญ
ซึ่งผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับว่าที่บอกจะแจ้งข้อหานั้นได้แจ้งแล้วหรือยัง
หรือถ้าได้แจ้งแล้วเนี่ย คดีนั้นก็อาจจะยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของพนักงานสอบสวนอยู่นะครับ
เขาคงจะมาเริ่มต้นใหม่ที่สอบสวนกลางที่กองปราบไปแล้ว
ก็คงเป็นอย่างนั้นนะครับคงเป็นแนวทางนี้ครับ
คิดว่าอีกนานไหมฮะคดีนี้กว่าจะจบกว่าจะสิ้นสุด
หมวดจรูนจะได้จะได้ เงินไหม ครับที่สุดแล้วต้องเรียน ต้อง เรียนตรงๆนะครับว่า
พอเริ่มต้นเนี่ยนี่มันเป็นเพียงยกแรกนะครับ คุณเขมสอนคุณภาคภูมิครับ
ผมคิดว่าถ้าครูปรีชาเนี่ยยืนยันที่จะสู้คดี

กว่าจะได้ใช้เงินนะคะทนาย ครับครับครับ

ก็เดี๋ยวเราพักกันก่อนกันแล้วกันนะครับ
ช่วงหน้าตามกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับพักกันครู่เดียวครับ